ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีลูกศิษย์วัดนะคะเขาก็ไปนอนเฝ้าเรือของทางวัด
ปรากฏว่านอนหลับอยู่นะคะตอนดึกหมาก็เห่าเหมือนกับมีคนเดินมา
ศิษย์วัดคนนี้ก็ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินไปตามเสียงที่หมาเห่านะ
ไปดูว่ามีใครเดินมาหรือเปล่าพอเดินออกไปดูปุ๊บโอ้โห
มีคนร้ายกระหน่ำยิงใส่ตั้งหกนัดนะคะหกนัดแต่เขารอดนะ
เขารอดค่ะเขาบอกว่าสงสัยแคล้วคลาดเพราะว่าอยู่กับวัดอะ
ช่วยเหลือวัดทำบุญอะไรกับวัดมาตลอดแต่มันมีกระสุนนัดหนึ่งเฉียวอันทะเข้าไป
แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะคะครับตำรวจภูทรบางเสาทงกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกศิษย์วัดน่ะนะคะกำลังไปนอนเฝ้าเรือของทางวัดอยู่
แล้วอยู่ดีโดนคนร้ายกระหน่ำยิงใส่ตั้งหกนัดแน่นายสำเร็จเกษมราชอายุสี่สิบสองอะค่ะ
แต่มีกระสุนที่มันแบบนัดหนึ่งเข้าที่อันทะฝั่งขวาจนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลบางบ่อ
แต่กระสุนนัดอื่นอื่นไม่โดนเลยนะไม่เข้าเลยนะ นี่ค่ะ
นายสำเร็จบอกว่าก็ไปนอนเฝ้าเรือของทางวัดไปกับเพื่อนสองคน
ก่อนถูกยิงได้ยินเสียงหมาเห่าเห่ากระโชกเหมือนกับมีคนเดินมาค่ะ
ตัวเองก็ลุกจากที่นอนเดินเข้าไปตามเสียงแต่มันก็มืดนะนะ
เดินไปดูว่าเอ๊ะใครมาหรือเปล่าเพราะว่าปกติแถวนี้ไม่มีใครมาดึกดึกดื่นนะคะ
พอเดินออกไปได้นิดเดียว มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง โอ้โห
แต่ไม่ใช่แค่นัดเดียวตามมาอีกห้านัดรวมแล้วหกนัดอะ
แล้วเขาก็รู้สึกชาที่ขายืนไม่ไหวล้มตะโกนเรียกเพื่อนให้มาช่วย
สาเหตุไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิงเพราะมันมืดมากค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยแต่ที่รอดมาได้เชื่อว่าเป็นผลบุญที่ตัวเองช่วยเหลืองานวัดอยู่เป็นประจำ
แล้วก็ห้อยพระด้วยนะคะพระหลวงปู่ผางวัดดูลจังหวัดขอนแก่น
เชื่อว่านี่แหละทำให้ตัวเองแคล้วคลาดจากคมกระสุนตั้งหกนัดในครั้งนี้
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นอู่จอดเรือก็เป็นเรือที่ใช้ในการแข่งเรือพายตามประเพณีของคนในพื้นที่นะคะ
อยู่ข้างวัดมงคลนิมิตรอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ข้างเรือก็จะมีเต็นต์แบบนี้ค่ะก็เป็นที่นอนของลูกศิษย์วัดอะนะ
ที่ไปนอนเฝ้าเรือนี่มียันแปะอยู่ด้วยนะคะเข้าของเครื่องใช้ต่างเยอะเลย
มีสุนัขกับลูกสุนัขเจ็ดตัวแถวนั้นก็เขาก็เลี้ยงเอาไว้อะค่ะนี่นะคะ
คนงานก่อสร้างที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเมื่อคืน
อยู่ในแคมป์คนงานสักสามทุ่มได้เขาได้ยินเสียงปืนนะคะ
แต่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงปืนจริงหรือเปล่าก็เลยไม่ออกมาดูเพราะทุกคนก็กลัวตอนนี้ไม่มีใครออกมาดึกดึกดื่น
จนมีรถตำรวจมีกู้ภัยเข้ามาถึงรู้ว่ามีเหตุยิงกัน
นายประสิทธิ์ท้วมอ่อนมากเป็นครูสอนพายเรือประจำวัดนะคะ
ก็ให้ข้อมูลว่าคือปกติแล้วเนี่ยตัวคนเจ็บก็จะอาศัยอยู่ที่อู่จอดเรือ
ก็ใช้เป็นที่นอนเลยแหละเพราะว่าไม่มีญาติไม่มีบ้านอาศัยข้าวก้นบาทประทังชีวิต
พอตกค่ำบางทีก็มีเพื่อนมาล้อมวงดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้าง
แต่คนเจ็บเขาก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเลย
เขาก็ทีนี้ไม่รู้เลยจริงว่าคนร้ายเป็นใครมาก่อเหตุทำไม
พอรู้ข่าวทุกคนตกใจมากนะคะเพราะว่าคนร้ายมากระหน่ำยิงหกนัดจุดตรงเนี้ยคือข้างวัดเลยอะ
แกก็มานอนอยู่เนี่ยพี่แกเป็นคนไม่มีบ้านครับแต่แกก็นิสัยแกดีนะแกช่วยงานวัดอะไร
แกขอมานอนอาศัยอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เลยทางวัดก็เลยให้แกคอยดูแลเรือให้
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยครับพี่เมื่อคืนนี้ อ่าไม่คือเห็นอีกทีนึงก็คือมีรถวิ่งเข้ามาแล้วอะครับ
เป็นรถตำรวจกับรถโรงพยาบาลเราไม่รู้ว่าแกโวยวายข้างนอกหรือเปล่า
แกไปโวยวายหรือไปมีอะไรจากข้างนอกมาหรือเปล่าแต่กับคนแถวนี้แกไม่มีหรอกครับพี่
ไม่มี ใช่แต่แกกินเหล้าขาวกินอะไรกันทุกวันครับ แต่แกกินเหล้าอยู่
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่ามีเพื่อนของคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าในเจี๊ยบอะค่ะ
น่าจะให้ข้อมูลได้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ แต่แม่ของในเจี๊ยบบอกว่า เจี๊ยบไม่เข้าบ้านมาสองวันแล้ว
ครับ อืม เจี๊ยบชอบกินเหล้า แล้วก็ไปกินเหล้ากับนายสำเร็จคนเจ็บอะบ่อยมาก แต่แม่ของเจี๊ยบบอกว่า ไม่เคยทะเลาะอะไรกันนะระหว่างเจี๊ยบกับคนเจ็บอะนะแต่แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มไหนกันแน่
สองคืนสามคืนแล้วเพราะว่าเขากินเหล้าอันนี้ก็บ่นเขาด่าเขา เขาก็เลยชอบหนี
ลูกชายก็เป็นคนชอบกินเหล้าเหมือนกัน ชอบเราเราอย่างเดียวอะ แล้วเมื่อคืนแม่รู้ไหมว่าลูกชายอะอยู่ใน เหตุการณ์ด้วย ก็ มันก็ได้ข่าวอยู่อะเขาพูดพูดกันอะได้ข่าวอยู่ไม่ค่อยได้รู้เขาอะ ไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะ เขาคนเมาไม่อยากคุยอะคุยไม่รู้เรื่องอะ เราเมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
คือเพื่อนกันรู้จักกันแต่นานๆไม่บ่อยมาก เพราะคนนั้นเขาก็ทำงานไงไปตรงนู้นตรงนี้หากินไปแต่ไม่รู้ว่าคนที่ไหนอะ
ตำรวจสภบางเสาธงบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะคะ ส่วนตัวนายสำเร็จก็ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะไม่ได้เจ็บหนักมาก ครับ อ่า